คุณผู้ชมคะเป็นข่าวเป็นคราวดังขึ้นมาอีกแล้วนะคะ
สำหรับชื่อของเก่งเกียร์อาถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้เนี่ย
เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นคืออุบัติเหตุรถชนใช่ค่ะ
เปิดฉากออกมาตำหนิคู่กรณีแต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นตัวเองเนี่ย
ที่ไปทำเขาก็เลยได้ฉายาเก่งเกียร์อามา
ท้าคนต่อยอีกแล้วนะคะแต่คราวนี้เป็นเรื่องดีดี
เขาไลฟ์ออกมาบอกว่าอยากที่จะเหมือนจัดแข่งมวยการกุศลนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนน่าจะมองเริ่มเห็นแล้วล่ะ
เพราะว่าวัดพระบาทน้ำผู้เนี่ยจริงมีปัญหามายาวนานแล้ว
เรื่องของรายจ่ายนะคะเรื่องของจำนวนเงินที่จะต้องดูแลผู้ป่วย
แล้วมันไม่เพียงพอมีพระหลายรูปเหมือนกันที่ต้องออกมา
เหมือนกับบินทบาทหาปัจจัยเลยเพื่อที่จะไปช่วยเหลือ
แล้วก็ดูแลผู้ป่วยเขาก็อยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญ
ช่วยเหลือเรื่องนี้ด้วยนะคะนายพัทรศักดิ์เทียมประเสริฐหรือว่าเก่งเกียร์อาค่ะ
ก็เลยบอกว่าใครสนใจนะมาชกมวยกันเลย
นำเงินรายได้จากการชกไปบริจาคให้กับวัดพระบาทน้ำพุที่ตำบลเขาสามยอด
อำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีค่ะ ล่าสุดมีคนตอบรับคำท้าแล้วคุณ
เป็นคนที่เราก็คุ้นหน้าค่าตากันดีนี่จำได้ไหมจนเครียดกินเหล้าเออ
นี่คือสายเชียร์ฟาสแปดเอ่อขออภัยฟาสเก้าแล้วค่ะ สายเชียร์ฟาสเก้านะคะ
หรือว่าชื่อจริงคือนายสายเชียร์วงวิโรธค่ะนักแสดงแล้วก็สตันแมนชาวไทย
เป็นที่รู้จักกันดีจากโฆษณาเมื่อสักครู่นั่นแหละกับหน้าตาถมึงทึงของเขาแบบเนี้ย
แล้วก็ยังทำเหมือนเดิม แล้วก็เสียงแบบยังคงเอกลักษณ์นะ
ใช่เสียงกระแทกกระทันเนี่ยเขาอัดคลิปรับคำท้าบอก
เข้ามากรุงเทพครั้งแรกเนี่ยไม่ได้มาเป็นนักแสดงนะแต่มาชกมวย
และตอนนี้กำลังเครียดอยากเตะคนพอดีเลยอยากทำบุญด้วย
ไปฟังเสียงเขาหน่อยสิ
ไอ้นี่ มึงจะสามหาวไปแล้วนะไอ้เก่ง
กล้าท้าชกกับสายเชียร์เหรอมึงฮะ
มึงรู้ไหม กูเข้ากรุงเทพครั้งแรกกูจะมาทำอะไร
กูจะมาชกมวย มึงนี่แหละมั้งจะโดนกูเป็นคนแรก
ฮะ ฮะ ชกการกุศล นั่นแหละยิ่งดีเลย
รายได้มอบให้อะไรนะวัดพระบาทน้ำพุ
ดีเลยกูกำลังเครียด อยากเตะคนพอดีอยากทำบุญด้วย
เขาคุยเขาคุยกับใครคะ
เขาคุยกับกล้อง acting ดีมาก จังหวะเลิศ
แต่ว่าส่งสารไปถึงคุณเก่ง
รู้ไหมมากรุงเทพครั้งแรกเนี่ยมาทำอะไร
ฮะอะไรนะ ไม่มีใคร ถาม ไม่มีใครถาม ยัง ไม่มีใครถาม

เนี่ยเขาก็เป็นสีสันของวงการบันเทิงจริงนะคุณสายเชียร์เนี่ยนะ
เขาก็บอกว่าสุดท้ายแล้วถึงแม้ถ้าเขาจะไม่ได้ต่อยกับเก่งเกียร์อา
เพราะรู้มาว่ามีคนมีชื่อเสียงหลายคนรับคำท้าเหมือนกัน
แต่ก็อยากจะขอร่วมทำบุญด้วยอยู่ดีนะคะ
แล้วเมื่อคืนนี้เก่งเกียร์อาก็ไลฟ์อัปเดตด้วยนะคะว่า
คู่ชกไฟล์การกุศลเนี่ยมีใครบ้าง
เขาบอกว่ามีหลายคนนะคะโหวตคู่ชกให้กับเขามาแล้ว ห้า อันดับ

พี่เต้พระรามเจ็ด คุณมงคลกิจ

พี่เต้พระรามเจ็ดกับเก่งเกียร์อาอุ้ยดูเด็ดเผ็ดมันเนอะ
ที่สี่นี่สุดกว่า ใครคะ
คนที่สี่นี่ใครจะกล้าชกกับเขาอะเอาจริง
ปล่อยให้ได้บายเข้ารอบไปเลยดีกว่า

ไม่งั้นนี่คุณเก่งแทนที่จะแบบว่าไม่งั้นต้องรักษาตัวนานเหมือนกันนะโชคคุณบัวค่ะ
แล้วก็คนสุดท้ายน็อตกราบรถจำได้ไหม
อ่าอ่าจำ ได้ กลับ อ่า กลับ รถ อืมนั่นแหละ
เก่งก็บอกนะคะว่ายังมีนักร้องแล้วก็เน็ตไอดอลเนี่ยท้าชกเขาอีกหลายคนเหมือนกัน
เดี๋ยวจะแถลงข่าวให้ชัดกันอีกครั้งเลย
ชกกับใครวันไหน
บอกด้วยว่าถ้าได้ขึ้นชกนะจะสู้เต็มที่ไม่มีเหยาะแยะ
เพื่อระดมทุนช่วยวัดพระบาทน้ำผู้ค่ะ
ฝากไว้เลยนะครับไม่ว่าเป็นพี่สายเชียร์
พี่นักร้องท่านใดพี่เน็ตไอดอลท่านใดนะครับ
ที่คิดจะขึ้นเวทีกับผมเต็มที่นะฮะ เต็มที่นะครับ
เพราะว่าผมก็เต็มที่เหมือนกันนะครับตอนนี้ผมซ้อมนะครับ
ไม่ว่าผมจะอายุมันก็มันก็เยอะแล้วนะ แต่ผมสู้ ผมสู้ครับผม
ผมเนี่ยบอกได้เลยนะครับผมใจสู้สู้ทุกคนนะครับ
ไม่ว่าจะตัวใหญ่ล่ำขนาดไหนซิกแพคมาเลยเงี้ยผมก็สู้
รู้อย่างเดียว คุณเก่งจะชกกี่คน ว่า
คือคู่ท้าชิงสมมุติมีห้า ชกคนเดียว
ชกหนึ่งชกสองชกสามชกสี่ชกห้า
ชกหนึ่งเข้าโรงพยาบาลอีกสามเดือนแล้วกลับมาชกใหม่

ใจสู้นะใช่แต่ว่าร่างกายไหวหรือเปล่า

แต่เขาซ้อมแล้วนะเห็นเขาโยกหัว
คุยไปก็โยกไปนะแต่ดิฉันว่าถูกคู่นะ

คุณอะไรนะฟาดเก้า สายเชียร์ฟาดเก้าอ๋อตกใจนึกว่าคุณเต้

เอาเป็นว่าเป็นลักษณะของระดมทุน

ใครที่อยากดูอยากดูแล้วก็ช่วยบริจาคเงินด้วยนะคะ
หรือจริงแล้วก็สามารถไปบริจาคได้เลยเหมือนกัน
จะเป็นข้าวของเครื่องใช้หรือว่าจะเป็นเงินก็ได้
เพราะว่าที่นี่เขาดูแลผู้ป่วยจริง

ที่ต้องการรับบริจาคก็คือสำลีน้ำยาฆ่าเชื้อ
แล้วก็ผ้าอ้อมต่างๆ ค่ะ